คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ที่สุราธานีที่มีภรรยาออกตามหาสามี
เพราะเธอบอกว่าสามีเนี่ยมีคนโทรเรียกให้ออกไปหา
พอสามีออกไปคาดว่าสามีก็คงจะไปล้อมวงดื่มเหล้าอะไรกันกับเพื่อนด้วย
แต่ได้ยินเสียงปืนดังเธอก็ออกไปตามหาสามี
แต่ไม่เจอตัวสามีเจอแค่คราบเลือด
เจอรองเท้าของสามีวางอยู่
แล้วตำรวจไปตรวจสอบคราบเลือดที่ว่านี้
เป็นคราบเลือดของคนแต่ไม่รู้คราบเลือดของใคร
จนตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวสามีเธอ
เธอบอกว่าเธอสงสัยคนคนหนึ่งเป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่
แล้วคนคนนี้เป็นคนโทรเรียกสามีเธอให้ออกไปหา
สงสัยว่ามันเป็นเหตุฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า
แล้วเพื่อนที่ออกไปพร้อมกับสามี

นางสาวจินดาราวสินทรัพย์อายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
ภรรยาของนายโกศลเรืองดุกหรือตุ้มอายุสี่สิบห้าปี
เธอเนี่ยพาลูกน้องยี่สิบกว่าคนนั่งเรือหางยาวสามลำ
ก็คือเรือที่ออกหาหอยกันเป็นประจำอะค่ะ
ไปที่ท่าเรือไปตามหาในตุ้ม

ไปตามหากันริมชายหาด
ตัวภรรยาบอกว่าคือถ้าวันนี้
ถ้ายังไม่เจอสามีไม่ว่าจะเจอแบบมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามอะนะ
พรุ่งนี้จะหาต่อ
แต่จะเปลี่ยนเส้นทางไปทางฝั่ง
ทางท่าละแมตำบลหลังสวนเขตพื้นที่ทะเลติดชุมพร
แต่ก็ต้องคุยกันอีกทีว่าจะไปหาตรงไหนดี
รับว่าคือวันแรกที่เห็นว่าเออมันมีคราบเลือดมันมีรองเท้าวางอยู่เนี่ยนะ
ก็แอบคิดว่าเอ๊ะสามีเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า
เพราะคราบเลือดมันเยอะเลยอะค่ะแล้วมันก็มีรอยลากไปตามทาง
แต่เธอบอกว่าไปให้หมอดูดูให้ ญาติญาติไปดูหมอดู
หมอดูบอกว่าสามีเธอยังมีชีวิตเธอก็เหมือนกับมีความหวังอะนะคะ
ช่วงเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเล่าสั้นนะคะ
คือมันเป็นเรื่องในวงเล่าคาดว่าทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
คาดว่าสามีเธอถูกยิงคาดว่าคนที่ก่อเหตุเป็นคนที่รู้จักกัน

แล้วเหมือนกับว่าพอก่อเหตุเสร็จเนี่ยลากไปเอาศพไปทิ้งกลางทะเล
ซึ่งเธอคาดว่าสามีอาจจะแกล้งตาย ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุตายใจ
แล้วพออยู่ในทะเลปุ๊บคงตะเกียกตะกายหนีขึ้นฝั่ง
ไปนั่งอยู่ริมหาดแล้วก็นอนบาดเจ็บอยู่
นี่นะคะเธอบอกว่าเธอคิดว่าถ้าในสองวันนี้
หาสามีเจออาจจะรอด
แต่ถ้าสองวันนี้ไม่เจอก็อาจจะตาย
บอกว่าคาดว่าเหตุการณ์มันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
เธอก็เลยออกเรือตามหาสามีเธอนะคะ
วันนี้เธอบอกว่าเธอตั้งใจว่าถ้าออกไปแล้วเจอ
ในสภาพที่สามีเธอบาดเจ็บก็คงจะช่วยทัน
คงจะไม่เสียชีวิตแต่ก็ไม่เจอค่ะ
ที่เราออกไปตามคือทุกคนที่บ้านเป็นห่วง
เป็นห่วงแกทุกคนลูกน้องเราก็เป็นห่วง
เป็นห่วงก็เหมือนแบบว่าทุกคนยังคิดว่า

เหมือนว่าไม่บ่าวตุ้มไม่น่าตายเราไม่
ถ้าแกตายทุกคนก็คิดว่ามันก็น่าจะแบบใจคอไม่ดีมั่งหรือว่ายังไง
แต่เรายังรู้สึกเฉยว่าเหมือนได้ว่าเหมือนแกยังไม่ตาย
หนูก็ยังรู้สึกเฉยหนูยังบอกว่ามันรู้สึกเหมือนเหมือนเราเรายังอยู่กันทุกวัน
แต่เราเพียงแต่ว่าเราไม่เจอหน้ากันเฉย
ถ้าเราไม่เคยรู้สึกว่าเราใจหายนะว่าแฟนเราหายไปเนี่ย
ใจหายเราใจคอไม่ดีเราไม่รู้สึกแบบนั้นเลย
เขาบอกว่าถ้าให้เราหาภายในสองวันนี้แกยังไม่ตาย
แต่ว่าถ้าพ้นสองวันนี้ โอกาสรอดน้อยเพราะว่าแกเสียเลือดเยอะ
ตอนนี้อาการแกคือว่ายังไม่ตายแต่ว่าเจ็บหนัก
ประมาณนี้ค่ะที่ดูหมอแรกเขาบอกว่าไปทิ้งในน้ำ
แต่ว่าแกน่าจะตะเกียดตะกายมาได้คืออยู่ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นป่า
แต่ว่าอยู่ในน้ำที่หมอดูให้นะแต่หนูไม่ได้ดูเองทุกคนพากันไปดู
นี่นะคะคือเธอก็ยังมีความหวังนะคะว่าสามีเธอน่าจะยังมีชีวิตอยู่
แต่ก็อยากจะหาให้เจอให้เร็วที่สุด
มันมีประเด็นในเฟซบุ๊กอะค่ะที่เธอเคยโพสต์ข้อความตัดเพาะ
บอกว่าเคยเตือนพี่แล้วแต่พี่ไม่ฟังหนูเลย
นี่นะคะเรื่องนี้ทีมข่าวก็ถามเหมือนกัน
เธอก็บอกว่าไอ้ที่โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยนะ
มันเป็นเรื่องที่สามีเธอไปยุ่งกับปัญหาของในตั้ม
ซึ่งทำธุรกิจขายหอยด้วยกัน
แล้วก็เหมือนเป็นพี่น้องกันโตมาด้วยกันกับสามีเธอ
แล้วเรื่องเนี่ยมันเกิดเมื่อสามสิบเมษายน

ไปมีเรื่องกับเรือของหลานผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อักษรย่อสอเสือ
มีการขู่ยิงกันตั้งแต่วันนั้น
สุดท้ายเรื่องมันไม่จบ
ปัญหาเรื่องธุรกิจหอยนี่แหละ
คิดว่าจะเป็นปัญหานี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้มีคนมายิงสามีเธอ
แล้วคาดว่าน่าจะเป็นการวางแผนลวงสามีเธอไปฆ่า
แล้วเอาศพไปทิ้งเพื่ออำพลางคดี
เธอบอกว่าแต่เธอไม่เชื่อว่าในตั้มจะเป็นคนมาทำร้ายสามีเธอนะ
เชื่อว่าคืนวันเกิดเหตุในตั้มคงถูกกดคอ
เพราะในตั้มเนี่ยอยู่ดีก็มีแผลที่คอเฉยเลยครับ
หลังเกิดเหตุถูกข่มขู่ด้วยว่าไม่ให้พูดอะไรทั้งนั้น
ไม่ให้เอาเรื่องไปบอกตำรวจ เพราะไม่อย่างนั้นจะถูกฆ่าตาย
เธอบอกว่าเธอได้ข้อมูลนี้มาจากคนสนิทของในตั้ม
เธอก็เลยเอาข้อมูลนี้มาบอกทีมข่าวของเรา
แต่เธอบอกว่าขอไม่เอ่ยชื่อนะว่าได้ข้อมูลมาจากใคร
เมื่อคืนนี้ตีหนึ่งมีใครก็ไม่รู้บุคคลปริศนา
โทรไปหาเธอนะคะ โทรไปบอกว่า ให้ไปบอกตำรวจ
บอกตำรวจไปว่าเจ้าของเรือที่มีเรื่องกับในตั้มเนี่ย
เป็นคนยิงสามีเธอเออเดี๋ยวให้เธอเล่าให้ฟังนะคะ
เมื่อคืนนี้ประมาณตีตีหนึ่งได้ค่ะมีคนโทรหาหนูว่าน้องให้การว่าคนนี้ยิงนะ
มันจะได้ตำรวจจะได้ทำงานง่ายขึ้นเรื่องมันจะได้จบ
หนูเลยบอกว่าหนูให้ให้ให้ปากคำแบบนั้นไม่ได้เพราะหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วหนูไม่ได้เห็นว่าคนนี้เป็นคนยิง
หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ไหม
คนที่จะให้ปากคำได้คือบ่าวตั้มและเบานัทที่ไปกับแฟนเพราะหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ปัญหาคือเบาตั้มออกเรือขายหอยให้หนูแล้วเบาตั้มกับเบาตุ้มก็คือมีศักดิ์เป็นพี่น้องกัน
ก็คือว่าน่าจะคือยิงแฟนหนูจะได้จบไงก็คือคือคือเราเราทำธุรกิจตรงนี้ใช่ไหม
ถ้ายิงแฟนเราก็คงจะจบเราก็คงทำต่อไม่ได้อะไรประมาณนี้
เราก็เหมือนแบบว่าคนอื่นก็จะไม่กล้าไง
เหมือนเอาตัวตัวใหญ่เป็นเพียงแค่อารมณ์เด็กบนเรือมันมันทะเลาะกัน
มันจอดเรือข้างกันแล้วเรือมันเข้าใจคำว่าน้ำไหมพี่
พอเรือเข้ามาจอดมันก็โคงเคงโคงเคง
เขาก็คงอารมณ์เสียแบบทำน้องว่าทำไมไม่รอให้เขาขึ้นของให้เสร็จก่อน
อะไรทำนองนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะคุณสุชาดาทีมข่าวของเรา
ก็เลยไปตามหาคนสนิทของในตั้มที่ให้ข้อมูลกับภรรยาของผู้สูญหายค่ะ
ให้ข้อมูลกับนางสาวจินดาราค่ะซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นพยานคนสำคัญนะคะ
ที่พาผู้สูญหายเนี่ยไปดื่มเหล้าที่สาราบ้านหลังนั้นแล้วก็มันเกิดเรื่องอะนะ
ก็ มีการเล่าเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุในลักษณะที่ว่า
มีผู้มีอิทธิพลอักษรย่อสอเสือเนี่ยนะโทรศัพท์ไปเรียกผู้สูญหาย
กับตัวในตั้มและในนัทให้ไปเคลียร์ปัญหากัน
เรื่องการออกเรือหาหอยมันเป็นเรื่องนี้จริง
แต่เหมือนกับเคลียร์กันไม่ได้ แล้วมีการต่อสู้กัน
ผู้สูญหายเนี่ยก็เลยถูกผู้มีอิทธิพลตัวย่อสอเสือเนี่ยสั่งให้ลูกน้อง กดคอเอาปืนจ่อ
ในตั้มกับในนัทเนี่ยก็เหมือนกับว่าถูกกันเอาไว้ไม่ให้ช่วยไม่ให้ช่วยตัวในตุ้มผู้สูญหายอะค่ะ

ตอนที่ได้คุยกับในตั้มเนี่ยนะเขาก็หวาดกลัว
เขาก็เสียใจที่ไม่สามารถช่วยในตุ้มได้
ในตุ้มเหมือนกับพี่ชายแท้เลยแต่ช่วยเขาไว้ไม่ได้จริง
แล้วก็บอกว่าในตุ้มไม่รอดแน่เพราะเขาตั้งใจเอาให้ถึงตาย
นี่ค่ะคนสนิทกับพยานในที่เกิดเหตุให้ข้อมูลแบบนี้เลย แกไม่เห็นว่าใครเป็นคนยิง
เพราะว่าเขาจับแกก้มหน้า แกไม่รู้ว่าใครคนยิงแต่ว่าปืนเยอะ แกก็โดนทำร้ายเหมือนกัน แกโดนตรงที่คอเพราะคอแกเป็นรอยค่ะตอนแรกแกไม่กล้าพูดเพราะว่าแกก็คงกลัว เขาก็คงกลัวชีวิตตัวเองกันด้วยค่ะ เพราะว่าไปแกบอกว่าแกไปกับ บ่าวต้มบ่าวตั้มแล้วก็บ่าวนัท นะเขาไปโดนแต่ว่าคนที่โดนยิงอะ
ก็คือเบาตุ้มแต่ว่าเบานัดกับเบาตั้ม
โดนโดนโดนจีหัวอย่างเดียวแต่ว่าแล้วก็โดนทำร้ายที่คอค่ะ
คุณผู้ชมคะภรรยาของผู้สูญหายภรรยาของในตุ้มอะค่ะ
ใกล้กับวัดตะกรบซึ่งตรงนั้นมันมีร่อง
รอยการชนเสาปูนจริงจริง แล้วตรงนั้นมีรอยเลือด ครับ
มีเศษชิ้นส่วนของรถกระบะเนี่ยค่ะมันมีร่องรอยหลายอย่าง
แล้วมีรอยเลือดแบบเป็นทางยาวไปถึงทะเลค่ะ
ห่างจากจุดเปลี่ยนรถ ชนกับเสาปูนประมาณเกือบเกือบห้ากิโล
แล้วก็ต่อไปอีกประมาณกิโลครึ่งก็จะถึงหาดนิยม
ดังนั้นถ้าผู้ก่อเหตุนำร่างของในตุ้ม ไปทิ้ง
มันจะใช้เวลาแป๊บเดียวคุณผู้ชม
แล้วช่วงเวลานั้นมันก็ไม่มีชาวประมงที่จะให้ข้อมูลได้ว่า
มีใครเอาอะไรไปทิ้งตรงนั้นหรือเปล่า อืม
พลตำรวจรีนันทเดชย้อยนวลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
มอบหมายให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนภูทรภาคแปด
สืบสวนภูทรจังหวัด
และสืบสวนภูทรชัยยาร่วมกันนะคะ
ร่วมกันติดตามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ที่ร่วมดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยค่ะ
มีเป็นประมาณสักสิบคนได้นะคุณผู้ชม
ก็จะต้องเรียกตัวบุคคลเหล่านี้มาสอบปากคำเพิ่ม
ตอนนี้ตามตัวได้แค่บางส่วน
มีการกระจายกำลังหาข่าวในรัศมีสิบกิโลด้วยนะคะจากจุดที่เกิดเหตุนะคะ
มีการประสานชาวบ้านในพื้นที่เพื่อติดตามเบาะแสของผู้สูญหายด้วยนะคะ
ครับท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาค่ะบางท่านบอกว่าเอ๊ะคราบเลือดที่เจอเนี่ย
แต่ตำรวจบอกตรวจเบื้องต้นแล้วเนี่ยคือคราบเลือดมนุษย์แน่

อาจจะต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ละเอียดเพิ่มเติมนะ
คือแต่ว่าตอนนี้แน่นอนคือเลือดคนนะครับ
เพียงแต่ว่าสามีของผู้หญิงคนนี้ที่เขาพยายามตามหาอยู่เนี่ย
หายไปไหนเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะครับ
เราไปคุยกับ เด็กเรือคนนึงนะครับเป็นเด็กเรือของตั้ม
ที่เคยไปมีเรื่องกับ แน็กหลานของผู้มีอิทธิพลที่อักษรย่อสอเสือนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเขาขู่จะยิงทิ้งกันจริงนะฮะ
ซึ่งเรื่องก็คือแค่จอดเรือเท่านั้น
น้องคนนี้บอกว่าพี่ตุ้มเป็นธุระมาช่วยเคลียร์ให้
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนออกหาหอยแต่ละครั้ง
ก็แยกย้ายกันหาไม่เคยทับที่กัน
จึงไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรให้เขาโกรธแค้น
ในวันเกิดเหตุ ทั้งอาทั้งหลานอยู่ในวงเล่า
คาดว่าก่อเหตุโดยที่พี่ตุ้มไม่รู้ตัวไม่ตั้งตัว
ส่วนประเด็นที่พี่ตั้มจะเป็นคนก่อเหตุ
เด็กผู้ชายคนนี้บอกกับเรานะครับเด็กเรือคนนี้บอกว่าตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ
เพราะว่าตั้มกับตุ้มเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกัน

จะยิงผม ซึ่งก็อีกวันหนึ่ง ผีผมไปเคลียร์ให้ ใช่ ก็คือพี่ตั้ม
ผมก็ไปกันก็นั่งคุยกันปกตินี่ครับไม่ไม่มีอย่างไรพอห้อยก็ผมเบาก็ส่งลงตุ้มอยู่ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับไปสอบถามชาวประมงริมหาดนะครับเพื่อจะถามว่าในคืนวันเกิดเหตุ
เห็นรถกระบะแปลกหรือว่าแปลกหน้าเนี่ยเข็นอะไรเข้ามาทิ้งไหม
หรือว่าลงเรือกลางดึกบ้างหรือเปล่านะครับชาวประมงบอกว่าเท่าที่ถามกัน
ไม่มีใครเห็นความผิดปกติในคืนดังกล่าวนะครับซึ่งก็เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดจะมีอย่างนั้นจริงจริง
รถกระบะคันนั้น อาจจะขับลัดเลาะไปในที่รับตาคนก็ได้
ทีนี้พอถามว่ารู้จักผู้มีอิทธิพลอักษรย่อสอเสือไหม
ชาวบ้านบอกว่ารู้จักนะครับ แต่ถ้าดูจากภายนอกเขาก็ดูเป็นคนดี
ไม่ได้มีทีท่าเป็นนักเลงหรือว่ากลางอะไรแต่มีลูกน้องเยอะ
ส่วนเรื่องจะไปฆ่าในตุ้มเนี่ย ชาวบ้านที่คุยกับเราบอกว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ
คือถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว
เพราะว่าการออกหาปลาหาหอยไม่น่าจะรุนแรงถึงขั้นฆ่าแกล้งกันได้
ทางคดีความนะครับท่านผู้ชมครับพลตมตรีนันทเดชรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคแปดให้ข้อมูลหลังประชุมคลี่คลายคดีวันนี้นะครับ
บอกว่าการสืบสวนของตำรวจมีความคืบหน้าไปมาก ตอนนี้ได้ระดมกำลังเพื่อติดตาม
หาผู้สูญหายนะครับส่วนสาเหตุ ได้ตรวจสอบในทุกประเด็นแล้ว
ไม่มีการตัดประเด็นไหนทิ้ง ขณะนี้ รับเป็นคดีบุคคลศูนย์หายไว้ก่อน
แม้ว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยคราบเลือดที่เจอจะเป็นคราบเลือดของมนุษย์
แต่ก็ต้องเอาให้ชัดก่อนว่าตกลงแล้วเขาศูนย์หายหรือว่าเขาเสียชีวิต
ภรรยาของผู้สูญหายนะครับพร้อมกับญาติวันนี้มาพบตำรวจนะครับ
เพื่อมาขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลคุ้มครองความปลอดภัย
เนื่องจากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าหลังเกิดเหตุที่สามีหายตัว
ไปเนี่ยภรรยาบอกว่ามีโทรศัพท์ปริศนาโทรมาข่มขู่ ทางตำรวจนะครับ
ตอนนี้ได้ ให้ทางสพชัยยาจัดกำลังคุ้มครองนะครับ รายงานจาก
ชุดสืบสวนเบื้องต้นเชื่อว่าในตุ้มอันนี้เป็นรายงานนะฮะเชื่อ
ว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว ตั้งแต่ในจุดเกิดเหตุนั่นแหละโดยเชื่อ
คนร้ายใช้ปืนจ่อยิงที่ศีรษะแล้วน่าจะเสียชีวิตทันทีก่อน
จะช่วยกันเคลื่อนย้ายศพเนี่ยออกจากจุดเกิดเหตุ แต่อาจจะยังไม่ทันได้ทำลายหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุ
มีคนมาเจอก่อนก็เลยยังมีคราบเลือดอยู่ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเอาศพไปทิ้งอำพรางที่ไหน
เชื่อว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวเกี่ยวกับธุรกิจรับซื้ออาหารทะเลและการทำประมง
ไม่ใช่การล่อลวงมาฆ่าน่าจะเป็นเหตุซึ่งหน้าเหตุเฉพาะหน้า
ซึ่งในตุ้มที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอาจถูกนำไปฝังหรือไปทิ้งในจุดที่รับตาคน
อันนี้รายงานจากชุดสืบสวนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังต้องขยายผลเพิ่มเติมก่อนนะครับ
คือตำรวจบอกว่า ได้ไปสอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์อย่างน้อยสามคนแล้วนะ
แต่ว่าการให้การยังไม่เป็นประโยชน์เลยลักษณะหวาดภาวะหวาดกลัว
นี่ฮะก็เลยต้องขยายผลต่อว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะคะ
แต่ถ้าฟังแบบนี้เนี่ยแสดงว่าตำรวจก็เริ่มจะเข้าใกล้แล้วล่ะ

ร่องรอยต่าง นะคะรอแค่เพียงหลักฐานที่มันชัดเจนนะคะ